ติดตามบรรยากาศความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองในจังหวัดต่างๆกันนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ แปด ตุลาคมอีกไม่กี่วันก็จะถึงพระราชพิธีที่สำคัญค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลาที่กำหนดค่ะ
ที่บริเวณสนามหน้าเมืองอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ตำบลในเมือง
คณะผู้รับผิดชอบดำเนินงานก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง ได้ทดลองระบบไฟฟ้ารอบพระเมรุมาตร
และจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิด
และในระยะต่อไปจะมีเวรยามเฝ้ารักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งขณะนี้การดำเนินงานก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว
ร้อยละ เก้าสิบแปด ยังเหลือขั้นตอนตกแต่ง เก็บรายละเอียด ทาสี และเร่งปูแผ่นหินแกรนิต
ขั้นบันไดพระเมรุมาตรจำลองทั้งสามด้าน
จากนั้นจะนำนั่งร้านออกเพื่อส่งมอบงานในวันพรุ่งนี้
เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมิน
พระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ที่บริเวณสนามหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
วันนี้ก็ได้พ่นสีจริงเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
และได้นำเหล็กนั่งร้านออกจากตัวพระเมรุมาตร
เพื่อที่จะเตรียมตกแต่งและเก็บงานเก็บรายละเอียดทั้งหมดค่ะ
โดยนายพิชิตปั้นเกี้ยวผู้ควบคุมการก่อสร้างเปิดเผยว่า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองของจังหวัดนครราชศรีมา

จากนี้จะเก็บรายละเอียดด้านล่างทั้งหมด
เสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
ถือว่าเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้
ถึงแม้จะมีอุปสรรคเรื่องของฝนตกชุกมากก็ตามค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครพนม นายสมชาย วิทย์ดำรง
ว่าราชการจังหวัดได้นำเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ซึ่งก็มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประดับตกแต่งในส่วนของรายละเอียดต่างๆ
รวมถึงการประดับตกแต่งสถานที่ใกล้เคียง
ที่ได้มีการนำดอกดาวเรืองจำนวนกว่า สองหมื่น ต้น
ประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามค่ะ
ส่วนที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ
นายธวัฒน์สุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองของจังหวัดศรีสะเกษ
ล่าสุดคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ
ขณะนี้อยู่ในช่วงของการตกแต่งลวดลาย

ว่าแล้วเสร็จเรียบร้อยสวยงามสมพระเกียรติ
ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนราธิวาส
นายเจษดาคันชิตานุรักษ์

กล่าวว่าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
สถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของชาวจังหวัดนราธิวาส
ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ
พระชนมพรรษาตำบลโคกเคียน
มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบแปดนะคะ
วันนี้ได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก่อนที่จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์
พระเมรุมาตรจำลองในวันพรุ่งนี้
เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
ณสถานที่ก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ